มาพูดถึงเรื่องอากาศหนาวไปไปไปเที่ยวกันดีกว่า

เขาบอกนี่เป็นจุดที่สูงเลยนะคะในเขตอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยค่ะ

หมอกเนี่ยมันไล่ระดับเป็นชั้นๆซับซ้อนสวยงามท่ามกลางธรรมชาติและแสงแรกของวันค่ะ
นักท่องเที่ยวแห่ไปชมพระอาทิตย์ขึ้น สัมผัสอากาศหนาว คุณบุ๊คคะแปดองศานะคะ โอ้โห
เขาบอกว่าเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาในรอบปีนี้เลยนะ
บางจุดถึงขั้นมีน้ำค้างอยู่ที่ปลายต้นสนเลยนะคะครับ
พื้นราบที่อำเภอด่านซ้ายเป็นยังไง อุณหภูมินะ สิบห้าถึงสิบแปด องศาค่ะ
ชาวบ้านก็จะมานั่งผิงไฟกันบ้างคลายหนาวกันบ้าง
ใส่เสื้อหนาวหมวกไหมพรมให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ อะฮะ
เขาบอกที่ถนนสายด่านซ้ายนาแห้วปกคลุมไปด้วยหมอกสีขาวเต็มถนนเลย
แต่เวลาขับรถต้องระวังนะจ๊ะเพราะว่ามันจะต้องเปิดไฟให้เห็น

แต่ด้วยความเป็นห่วงนะมันหนาวจัดจริงนะฮะ

โอ้โหอันตรายมากนะเวลาขับรถนะครับ

พาไปดูความสวยงามของใบเมเปิ้ล

พอเขาร่วงหล่นลงมาตามพื้นพื้นเป็นสีแดงไปหมดเลย
แล้วก็ตามน้ำตกเป็นสีแดงไปหมดเลยสวยจริง

เพราะมันจะเกิดเป็นปรากฏการณ์ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
นี่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะฮะ
หาดูใบเมเปิ้ลสีแดงได้สามจุด
จุดนะฮะก็คือตรงน้ำตกเพ็ญพบใหม่
น้ำตกถ้ำใหญ่แล้วก็น้ำตกถ้ำสอเหนือนะครับ
รวมทั้งบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางด้วย

ก็คือในช่วงฤดูหนาวพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์นะครับ
ก็ต้องแล้วแต่สภาพอากาศด้วยว่า

โดยนักท่องเที่ยวแห่ไปชมใบเมเปิ้ลสีแดง

สัมผัสอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิคุณ
โอ้โหเลขหลักเดียวแล้วนะฮะ

แล้วก็ไปชมทะเลหมอกมนต์เสน่ห์แห่งยอดภูกระดึงด้วยนะครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดเผยว่า
วันธรรมดานักท่องเที่ยวเฉลี่ย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คนต่อวันนะ
ส่วนวันหยุดยาวเฉลี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย คนต่อวัน

รองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกิน สองพัน คนต่อวันนะครับ
ไปเที่ยวแบบนี้เอาเสื้อกันหนาวหนาไปนะ
ทำตัวให้อุ่นหน่อยนะคะเดี๋ยวห่วงจะไม่สบาย
ไปดูกันที่โคราชกันหน่อยไหมคะอำเภอพิมายค่ะ
พาไปดูที่ตลาดจอแจ
คุณรู้ไหมคะว่าเมนูที่เขากินช่วงหน้าหนาวคืออะไร
โอ้นี่ทุกคนไปจอแจกันอยู่ที่นี่เลย
ใช่ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเป็นข้าวจี่โรยเกลือทาไข่
แหมไปแวะทานกันบ้างหรือยังคุณผู้ชม
ย่างจากเตาถ่านร้อนๆแบบนี้มาทานตอนร้อนๆยิ่งเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวเป็นอย่างดี
บอกว่ามีลูกค้ามายืนรอคิวซื้อข้าวจี่โรยเกลือทาขายตั้งแต่เช้าตรู่เลย
แม่ค้านางน้อยค่ะอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะบอกว่าขายดิบขายดีได้กำไรวันละสี่ร้อยห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียว
อะนี่ที่โคราชไปดูกันต่อเลยและกันขอพาไปต่อที่อำเภอพบพระจังหวัดตากแล้วกันนะคะ
ชายแดนไทยเมียนมาค่ะอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง
อุณหภูมิบนยอดดอย สิบสาม องศานะคะโอ้ยเนี่ยหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเขาบอกว่ามีทะเลหมอก
คือเปิดไฟหน้าและเปิดไฟตัดหมอกให้เป็นสัญญาณเตือนด้วยนะ

แห่ถ่ายรูปทะเลหมอกดูดอกไม้เมืองหนาว
นั่งชิงช้าชาวดอย จุดแลนด์มาร์คของไร่อุ่นรักค่ะ
แล้วก็มีหลายคนที่อยากจะไปรอชมพระอาทิตย์ลับเชิงเขา
ตรงชายแดนไทยเมียนมาในช่วงเย็นด้วย
จังหวัดตากอยู่ทางตะวันตกสุดของประเทศเลยนะคะ
แหมเขาบอกว่ามันถือเป็นพระอาทิตย์ลับเขานะ

ใช่ครับแต่ว่าหนาวแบบนี้บางทีไม่ได้สนุกนะคุณนะ
คือเราเป็นห่วงนะครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยา
ประกาศเตือนฉบับที่สองออกมาเมื่อเช้านี้นะครับ

อากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเรียกว่าหนาวจัดจริง
คุณผู้ชมฮะเป็นประวัติการนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิเวลาที่มันจะหนาว
มันไม่ลดลงถึงแปดองศาเซลเซียสพลวดพลาดแบบนี้

แต่ว่าในช่วงที่จะถึงนี้คือช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะถึง

อุณหภูมิจะลดฮวบเลยประมาณสัก แปด องศาเซลเซียสนะครับ
ทำให้พื้นที่ราบอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาคุณ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ย
ส่วนบริเวณยอดดอยยอดภูในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสององศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมเตรียมใจรับไว้เลยนะครับ
ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ
อุณหภูมิอาจจะลงไปแตะต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส
ซึ่งไม่ค่อยจะเคยเจอมาก่อนสำหรับคนกรุงเทพ
อย่างต่ำสุดนะเคยเจอเมื่อหลายปีมาแล้ว สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

บางคนบอกไม่สนุกด้วยกับอากาศที่มันหนาวเย็น
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่สูงภาคเหนือภาคอีสานนะ
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสุขภาพของท่านนะฮะ